ปฏิบัติการการหาน้องต่อนะคะ เด็กชายวัย แปด เดือนที่เราก็ตามกันมาที่นครปฐมวันนี้ วันที่ สิบหก แล้วค่ะ คุณผู้ชมเมื่อตอน สิบ โมงที่ผ่านมานี่เขาเอาเรือหางยาวออกมาเลยนะคุณเพื่อไปตามหาที่แม่น้ำว่าเอ๊ะน้องอาจจะพลัดตกน้ำไปหรือเปล่าครับ ครับสิบหกแล้วครับ ครับ
นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยนะคะ ก็ต้องเร่งปฏิบัติการ เจ้าหน้าที่เขาใช้เรือหางยาวใช้ห้า ลำเลยนะคะ ในการตามหาน้องต่อที่ตรงแม่น้ำท่าจีน เริ่มจากตรงท่าน้ำในวัดศิลามูลค่ะ ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม โดยสมาชิกกลุ่มเรือเรซซิ่งบางเลนเนี่ยนะคะ บอกว่าได้รับการประสานจากทางตำรวจสภ.ครับ บางเลน บอกว่าให้มาช่วยหาน้องต่อหน่อย น้องต่อเอาจริงๆคือถ้าวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาน้องก็ครบ เก้า เดือนแล้วค่ะ ยังหาตัวน้องไม่
เจอ และเจ้าหน้าที่คิดว่าน้องต่อเนี่ยนะอาจจะสูญหายทางน้ำตกน้ำไปหรือเปล่า ก็เลยเอาเรือหางยาวแบบติดเครื่องเนี่ยห้าลำ ออกลาดตระเวนตามชายฝั่งทั้งสองของแม่น้ำท่าจีนน่ะนะคะ ล่องเรือจากเส้นทางหน้าวัดศิลามูลเนี่ยมุ่งหน้าไปทางวัดโพ แล้วก็ล่องกลับมาค่ะ ตรงสะพานวัดไผ่หูช้างทครับี่บางเลนเนี่ยนะระยะทางไปกลับคุณสิบ สิบสาม สิบสี่กิโลได้นะคะใช้เวลาเป็นหกชั่วโมงเลยแล้วก็สังเกตตรง
แม่น้ำลำคลองดูที่ชายฝั่งซิว่ามีอะไรแปลกปลอมมีอะไรเหมือนกับลอยมาติดอยู่หรือ เปล่า ครับ
ถามเสื้อผ้าของน้องต่อด้วย
ถามว่าถามเสื้อผ้าว่าน้องต่อน่ะวันที่หายตัวไปน่ะใส่เสื้ออะไร
ซึ่งแม่น้องต่อก็เคยบอกไว้ว่าน้องใส่เสื้อลายเหมือนกับเป็นลายขวางขาวดำนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเจ้าหน้าที่รวมถึงสมาชิกกลุ่มเรือเรสซิ่ง

จะปูพรมหาสองฝั่งแม่น้ำไปจนถึงข้างล่าง รอบหนึ่ง
แล้วก็จะหาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไปจนถึงวัดท่าเจดีย์

รอบครับ ระยะทางประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโล ระยะทางนะคะ

หรือว่าสิ่งแปลกๆ

เนี่ยค่ะเดี๋ยวต้องเอาข้อมูลทั้งหมดมารวบรวมนะคะ
หลังจากที่ค้นหาในวันนี้แล้วแล้วก็ประเมินกันอีกครั้งหนึ่ง
ในการหาเบาะแสของน้องต่อ
แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ยังมีความหวังนะคะ
เราตามข่าวนี้มาสองอาทิตย์แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้สุดท้ายจะจบลงยังไงนะคะ